เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมามีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ที่ยะลานะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้เราเสียชีวิตของชุดชรบหรือว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านไปสิบห้าศพ
มีผู้บาดเจ็บอีกห้ารายนะครับ
ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มจุดตรวจชรบ
ตรงจุดนี้ครับเป็นจุดตรวจชรบบ้านตะวันออกหมู่ห้าตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยาลา
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสิบห้าศพนะครับบาดเจ็บอีกห้าราย
คนร้ายยังปล้นปืนของเจ้าหน้าที่ไปแปดกระบอกด้วย
จากจุดนี้คนร้ายยังก่อเหตุป่วนเมืองด้วยการเผายางรถยนต์บนถนนสายสี่ศูนย์เก้าสายลำใหม่นาประดู่
โรยตะปูเรือใบบนถนนด้วยนะครับวางระเบิดด้วยที่บริเวณถนนสายลำใหม่ลำพญา
ที่บ้านลำใหม่หมู่สี่เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเก็บกู้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่คาดว่าก็เพื่อถ่วงเวลาในการติดตามของเจ้าหน้าที่นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้านำกำลังสามฝ่าย
คือทหารตำรวจและฝ่ายปกครองไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุโดยรอบ
ซึ่งเป็นสวนยางพารารกทึบนะครับ มีบังเกอร์ที่เป็นที่ตั้งฐานจุดตรวจ
หลังคาสังกษีพบว่าถูกกระสุนปืนยิงเป็นรูพลุนเลยนะฮะ
นี่ครับแล้วก็ยังพบปลอกกระสุนปืนอาก้าเอ็มสิบหก
แล้วก็ปืนลูกซองตกอยู่เป็นร้อยปลอกนะฮะอยู่รอบรอบจุดตรวจเลยนะฮะ
มีรอยเลือดเต็มไปหมดคาดว่ารอยเลือดนี้อาจจะเป็นของคนร้ายด้วยนะครับ
เมื่อมีการยิงประทะกันเมื่อคืนนี้ นายอาหามัตรัตนตันยูบอกว่า
ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในฐานเมื่อคืนนี้อยู่อยู่ได้ยินเสียงระเบิด
แล้วก็มีกระสุนปืนยิงเข้ามาที่ฐานถูกเพื่อนล้มไปหลายคน
ก็เลยใช้ปืนยิงตอบโต้ออกไปซึ่งตัวของเขาก็ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่คนร้ายก็ยังยิงไม่หยุดนะครับเขาก็เลยนอนนิ่งไว้
คนร้ายพอเข้ามาในฐานนะเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินแล้วก็ปล้นปืนไปด้วย
โอ้โหนี่รอดตายมาได้นะฮะ
ขณะที่แม่ทัพภาคสี่นะครับเดินทางมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
สั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามกลุ่มคนร้ายที่หลบหนีมาดำเนินคดีให้ได้
ว่าคนร้ายต้องการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความตกใจกับผู้คน
แต่คนร้ายนั้นอาจจะก่อเหตุไม่กี่คนนะฮะ
เพราะว่าพอก่อเหตุแล้วก็รีบล่าถอยหนีไป
ก็จะเอาเล่นเฉพาะปัญหาของหน่วยที่อ่อนแอถูกไหมครับชาวบชาวบ้านธรรมดากลางวันทำงานกลางคืนก็มาเสียสละอาวุธก็ไม่มีก็มาทำร้ายเพื่ออะไรสร้างภาพข่าวครับวันนี้ก็จะสร้างภาพข่าวเต็มประเทศให้คนไทย
ตกใจทั้งประเทศ ทั้งที่รีบถอยอย่างเร่งด่วน ถอยอย่างเร็วนะครับ เลือดสาดเป็นแถวไป เราก็ต้องตามอีกนะครับ นี่คือลักษณะนี้ เพราะภาพข่าวที่จะออกเป็นภาพรุนแรงเขาเขาต้องการเห็นเขาไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เพราะกำลัง
เขาไม่เยอะเพราะฉะนั้นผมจึงค่อยขอความมือพี่น้องในพื้นที่ ซึ่งอันนี้ใน หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่บ้านที่หมู่บ้านสันสุขเนี่ยเราได้กำลังจรยุทธ์เข้า
หมู่แล้ว แม่ทัพภาคที่สี่บอกนะคะว่าหลังจากนี้ไปเจ้าหน้าที่เองก็ต้องปรับแผนพอสมควรเลยค่ะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นเข้าพื้นที่แทนการประจำตามป้อมนะคะ
ก็ต้องมีการปรับทำเลต้องเจาะลึกมากขึ้น
คนร้ายจะได้ไม่สามารถจับเป้าหมายของเจ้าหน้าที่ได้ถูก
ตอนนี้ร้อยสิบแปดหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านสันติศุกร์ที่หน่วยกำลังจรยุทธ์เข้าดูแลพื้นที่หมดแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
สามารถตรวจสอบได้ว่าใครเข้าใครออกในพื้นที่แล้วก็จะขยายครอบคลุมพื้นที่อื่นต่อไป
ฝากไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รู้เบาะแสคนร้ายให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็บอกว่าลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองค่ะ
ก็จะนำไปวิเคราะห์นะคะว่าพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายนั้นเป็นคนร้ายกลุ่มไหน
แต่คนร้ายใช้ปืนสงครามหลายชนิดเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการทำงานเพื่อตามตัวคนร้าย
การก่อเหตุของกลุ่มคนร้ายในครั้งนี้ทราบว่ามีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสิบคน
เดี๋ยวจะมีการปรับแผนดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้น
ร่วมมือกันทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองค่ะ
สำหรับพื้นที่ที่เกิดเหตุก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
ป้องกันยากเพราะว่ารอบป้อมเป็นป่าสวนยางทั้งสองฝั่ง

พบสิ่งของบางอย่างที่สามารถนำไปขยายผลได้
ขอเวลาวันสองวันคงจะรู้ผลค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคนที่เขาสูญเสีย
คือเขาสูญเสียทั้งพ่อและแม่เลยนะคะ

จากเหตุการณ์นี้ค่ะผู้หญิงคนนี้ ค่ะ โอ้โห
นางสาวธิดารัฐยอดแก้วบอกว่าเมื่อวาน
ทำกับข้าวให้ชุดชรบที่ป้อมเกิดเหตุเลย
จะได้กินอาหารร่วมกันทำกับข้าวเสร็จกลับบ้าน

พ่อแม่ก็แต่งตัวออกไปเฝ้าเวร
รักษาความปลอดภัยที่ป้อมชรบช่วงประมาณหกโมงเย็น

ซึ่งตอนแรกไม่มีความผิดปกติอะไรเลย
พอดึกนี่แหละค่ะได้ยินเสียงระเบิดได้ยินเสียงปืน
ตอนนั้นนะรู้เลยว่าเป็นจุดที่พ่อแม่ไปเข้าเวรแน่
ตกใจมากกับการสูญเสียในครั้งนี้เสียใจมากนะคะ
แต่ก็ถือว่าพ่อแม่เสียสละทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะคนที่รอดชีวิตมา
เล่าให้ฟังว่าพ่อได้ใช้ปืนยิงปะทะแล้วก็ต่อสู้กับเขาจนหมดแม็กซ์
เราต้องกินได้แง่ดีเนอะยังไงเราก็ต้องอยู่ต่อ
กับแม่เขารักกันมากมาก
จนวันสุดท้ายเขาก็ยังไปพร้อมกัน นี่ก็โอเคค่ะ
แล้วนี่เขาเป็นผู้ที่เสียสละมากนะ
เป็นชาวบ้านแล้วไปเป็นชรบดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านกัน
ใช่ค่ะเขาก็ทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนในพื้นที่
ช่วยเหลือดูแลเรื่องของความปลอดภัย